ต้นกล้วยที่มันมีสีประหลาดนิดอา
เราไม่ได้มาทำสีเบลอแปลกนะ
แต่ดูสิว่ากล้วยเนี่ยสีแบบนี้จริงหรือเปล่าครับ

กล้วยทำไมมันสีเป็นแบบนี้ล่ะ
มันขาวมันเป็นสีเผือกค่ะคุณ
สีมันจางเป็นกลายเป็นกล้วยเผือก
ใช่ไหมปกติคุณก็เผือกนะ

เพราะว่าผมชอบทานเผือก

สีมันไม่เห็นเป็นใบสีเขียวเลย

มันไม่รู้ว่าเผือกหรือไม่เผือกแต่สีมันเผือก

บวชชียังไม่บวช

ถ้ากล้วยบวชชีเหมือนตะขาบแบบนี้

คือกล้วยกล้วยด่างเนี่ยพอมันออก
มันก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นสีเผือกไง
ด้อยของมันคือด่างไม่พอคือถึงขั้นเผือกไปเลยอย่างนี้เหรอ
เลยอย่างนี้เนี่ยมีสองหน่อใครจะเอามาเอาไปเลย
โอ้โหมีให้ด้วย

ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเป็นสีขาวแบบนี้

มันก็ยังไม่ตาย เออยังไม่ตาย เอาไปดูไป จริงเหรอ ไม่ต้องต้องรอดู จริงดิ
จอบไปด้วยนะ ไม่บางทีถ้าเกิดมันโตไปกว่านี้มันอาจจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า

มันก็เป็นเผือกเป็นยินด้อยของเขา

แต่ว่าก็อย่างที่บอกอายุมันอาจจะไม่ได้ยืน
เพราะว่าใบสีขาวอย่างนี้เจอแดดใบมันก็ไหม้แล้ว

ติดอยู่ตรงปากเลยกำลังจะพูด

เป็นเรื่องของความแปลกความแปลกของต้นกล้วย
สักหน่อยจะขาวยิ่งกว่านี้อีก

อันนั้นแป้งโรยซะขาวขนาดนั้น
โอ้ยมันต้องขาวเองตามธรรมชาติสิ เออ

ใครมีก็ส่งไลน์มาคุยกันแล้วกันคุณผู้ชมนะ